อรุณสวัสดิ์นะคะเช้าเช้าวันเสาร์แบบนี้หลายๆคนอาจจะอยู่บ้านหรือบางคนอาจจะรอลุ้นลอตเตอรี่ในช่วงบ่ายนี้ก็ตามแต่นะคะ
มาตรวจสอบอากาศกันก่อนค่ะเพราะว่าแม่ตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนแต่บางพื้นที่ก็ฝนลดน้อยลงไปแล้วนะคะ
ตรวจสอบดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเพื่อที่จะวางแผนในการใช้ชีวิตต่อไป
เห็นว่าช่วงนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมทะเลนี่แหละค่ะมันมีกำลังอ่อนลงแล้ว
ทำให้ทั้งภาคใต้ภาคเหนือกลางอีสานเนี่ยฝนลดลงด้วย
รวมไปถึงร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านตอนบนก็มีกำลังอ่อนลงด้วยนะคะแต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่จะอาจมีฝนอยู่ได้บ้าง
เรือที่จะสามารถออกเดินเรือหาปลาในท้องทะเลก็คงทำได้บ้างนะคะดูกันค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยแม้ว่าจะมีฝนเริ่มลดลงบ้างแล้ว
แต่ว่าบางพื้นที่ยังมีฝนตกหนักอยู่นะคะโดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าที่ไหลหลากลงมาเร่งทำทางระบายน้ำเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะป้องกันโรคภัยด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะฝนที่ลดลงมาจากช่วงที่เกิดขึ้นผ่านมานี้นะคะ
ยังมีบางพื้นที่ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักแนะนำให้ทำทางระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนด้วย
ทะเลคลื่นลมสงบนะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงทั้งสองฝั่งนะคะแต่ว่าบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำ
ส่วนพื้นที่รุ่มเสี่ยงน้ำท่วมต้องระมัดระวังกันด้วยรวมถึงน้ำป่าอาจจะมีการไหลหลากลงมาได้
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ส่วนคลื่นในทะเลอันดามันสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะยังคงต้องย้ำเตือนกันเพราะว่า
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแหม่ฝนตกหนักค่อนข้างมากในหลายหลายพื้นที่นะคะ
ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยมากมายตามที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่
แต่แน่นอนค่ะมีช่วงที่เป็นมรสุมและช่วงที่ฟ้าใสฟ้าเปิดก็มีเหมือนกัน
อยากวันนี้อากาศดีดีขอนอนหลับฝันต่อดีกว่า
เผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างลาไปก่อนค่ะ